เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
คุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งขับรถไปแต่ว่าเกิดหลับใน
รถก็เลยพุ่งไปชนบ้านของชาวบ้านโอ้โห
ท่อน้ำปลาแตกกระตายแบบนี้เลยอ่ะนะฮะขับรถก็ต้องตรวจสอบทั้งความพร้อมของคนและรถด้วยนะครับ
ที่อำเภอเมืองลำปางรับแจ้งเหตุการณ์รถกระบะไปพุ่งชนบ้านของชาวบ้านจนเสียหายครับ
บ้านหลังนี้ก็คือบ้านเลขที่สองร้อยแปดสิบเอ็ดนะฮะ
อยู่ที่หมู่บ้านศพตุ๋ยอำเภอเมืองนะฮะที่จังหวัดลำปางนะครับ
ในพื้นที่ตะบนศพตุ๋ยนี่แหละนะครับก็เนี่ยฮะเป็นกระบะ
มิซูบิชิไตรตันสีดำครับทะเบียนขอไข่หอหีบสามหนึ่งเชียงใหม่ครับ
นะฮะพุ่งเข้าไปในบ้านด้านหน้าของรถแล้วก็หม้อน้ำก็เสียหายอย่างที่เห็น
ประตูรั้วเหล็กของบ้านหลังนี้ก็พังยับเยินแหละครับนะฮะ
แล้วก็ไปชนเขาเรียกว่าโต๊ะรับแขกที่อยู่หน้าบ้านเป็นโต๊ะหินอ่อนต่าง
นี่แล้วก็ท่อน้ำปลาปลาก็แตกแบบนี้แหละครับนะฮะไหลนองเต็มพื้นเลย
นะไปถามเจ้าของบ้านคือคุณปุณนภาอายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว
เขาบอกว่าโอ้โหตอนนั้นตีสี่กว่าก็นอนหลับอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงโคร่มตอนแรกหม้อแปลงไฟมันระเบิดหรือเปล่า
ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีรถจะมาทิ้มอยู่ที่หน้าบ้านแบบนี้
พอออกไปดูตกใจครับนะเพราะว่ารถเข้าไปชนที่บริเวณห้องโถงหน้าบ้าน
พอดิบพอดีนะครับนะจนเข้าของเสียหายแบบนี้
เอาส่วนคนขับกระบะว่าอย่างไรนะฮะ
นายชุติพงศ์อายุสามสิบสี่ปีเป็นคนขับกระบะ
ก็บอกว่าโอ้ยก่อนเกิดเหตุแล้วนะผมขับรถมาจากทางด้านของอำเภอแม่ทะ
มุ่งหน้าไปบ้านพี่ที่บ้านทุ่งโค้งอำเภอเมือง
พอถึงจุดนี้รู้สึกง่วงวูบเหมือนจะหลับครับ
สักพักโครมเข้าไปเสียหลักไปชน

แล้วก็หลับพอดีก็เลยแหกโค้งไปชนบ้านของชาวบ้านแบบนี้
ชนประตูก่อนแล้วก็พุ่งเข้าไปจอดอยู่ในบ้านเขานะฮะ
ค่าเสียหายทั้งหมด พร้อมจะชดใช้
หลังเกิดเหตุก็มีการนำตัวคนขับไปสอบประคำเพิ่มเติมที่สพเขลานครด้วย
แล้วก็จะมีการเจรจาเรื่องของค่าเสียหายของบ้านหลังนี้ต่อไปนะครับ